ครับ แล้วเขายังเชื่อว่าดวงจิตของท่านอยู่ที่นี่
ครับ ครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันฮะ
ขออนุญาตเข้าไปกราบสรีระสังขารของพ่อท่านคล้ายหน่อยได้ไหมครับ
พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ซึ่งอยู่ที่นี่มานานหรือยังฮะ ครับผม อยู่ตั้งแต่มรณภาพครับ ฮะทำไมถึงไม่เอากลับไปวัดเออที่ท่านเคยอยู่
เจตนาของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์สร้างองค์เจดีย์ องค์นี้ขึ้นมา
เนื่องจากว่า มีความประสงค์ที่จะวางบรมสารีริกธาตุ
แล้วก็สำหรับที่จะบรรจุสรีระจริงๆของพระท่านคลายไว้ที่นี่

หมายถึงว่าท่านสั่งไว้เลยว่าถ้าสมมติท่านละสังขารไปแล้ว

อันนี้คือสรีระสังขารของท่านจนถึงทุกวันนี้

ก็ยังอยู่ที่นี่สามารถมากราบไหว้บูชากันได้
ครับสามารถกราบไหว้บูชากันได้
เอาวิธีการกราบไหว้บูชาเพราะท่านคล้ายวาจาสิทธิ์

หนึ่งเลยก็คือดอกไม้ธูปเทียน นะฮะครับ

แล้วก็ยังมีหมากพลู
เพราะว่าเมื่อสมัยที่ที่พ่อท่านคล้ายยังไม่ได้มรณภาพ
เพราะท่านเนี่ยจะฉันหมากฉันพลูอยู่เสมอ
คือพุทธังอรหังพุทโธ

สังฆังอรหังพุทโธ
พระครูพิสิทธิ์อัฏฐกาโร

อันนี้คือหีบศพของพ่อท่านคล้ายจริง

ครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติดวงของเราดวงกำลังตกอยู่

ให้มาเดินรอบหีบศพของพ่อท่านคล้าย

ก็ขอให้อธิษฐานให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา
นะครับอย่างที่บอกว่าพ่อท่านคล้ายท่านก็จะช่วย
เหมือนกับว่าเขามีความเชื่อว่า

นะครับ เดี๋ยวเราก็ลองเดินก่อนแล้วกันนะฮะ